ก็ขาดผู้เล่นบาดเจ็บหลายต่อหลายคนนะครับแล้วก็ส่งรายชื่อได้เพียงแค่สิบแปดคนเท่านั้น
เพราะว่ามีผู้เล่นพร้อมใช้งานเพียงเท่านี้แต่มั่นใจนะครับเชื่อมั่นว่า
อย่างน้อยเก็บหนึ่งแต้มได้จะมีโอกาสกลับมามีความหวังในการเข้ารอบอีกครั้งครับ
นั้นก็ มีนักเตะ สิบแปด คนนะครับแล้วก็ ปล่อยให้พักกันโดยไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อม
เนื่องจากว่าเดินทางตลอด สาม วันนะครับเริ่มในการบุก ไปเยือนเชียงราย ในเกมโอ้ ครับ
ไทยลีกพอแข่งจบปุ๊บเนี่ยเดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อนะครับ
เพื่อต่อเครื่องไปฮ่องกงสุดท้ายเปลี่ยนเครื่องไปที่ฮิโรชิมานะครับ
ค่อนข้างเดินทางหนักหน่วงมาก เกมนี้ก็จะขาดเดียโก้หรือซานโต้นะครับ
แล้วก็สุริสุขาที่บาดเจ็บอันเดสตูนเยสติดโทษแบนอีก
ขณะที่สุชานุนุ่มนะครับโดนโทษแบนเพิ่มอีกหนึ่งนัด
จากกรณีที่ไปเข้าบอลอันตรายใส่ผู้เล่นเอฟซีโซในเกมแรก
ทุกคนยืนยันว่าสู้เต็มที่เพื่อเก็บคะแนน
สำหรับการต่อความหวังในการลุ้นเข้ารอบครับ
เราขาดผู้เล่นหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นตูเนส สุชาว สุรีนะครับ
ผมหรือว่าจะเป็นดีเอโก้ที่เจ็บตั้งแต่นัดแรกของการแข่งขั
ที่เหลืออยู่แล้วก็ยังมีความหวังต่อการเข้ารอบต่อไปครับ
โดยวันนี้จะเป็นการฝึกซ้อมวันแรกนะครับและนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรจะเดินทางมาสมทบกับทีมด้วยนะครับ
มาสองนัดรวดรวมถึงยังทำประตูไม่ได้เลยนะ
เสียไปถึงเก้าลูกนะครับก็ต้องเริ่มนับหนึ่งจากเกมนี้นะครับลืมสองเกมแรกซะ
แล้วก็กลับมาตั้งต้นกันใหม่น้อยหนึ่งคะแนนกลับมาก็จะมีความหวังในการลุ้นเข้ารอบต่อไปครับ